นี่คือภาพเก่าเอามาให้ดูต้นเรื่องกันก่อน
อาการของลุงคูณจะเป็นลักษณะแบบนี้
และนี่คือภาพล่าสุดที่นักข่าวของเราคุณตินะฮะนักข่าวไทยรัฐ
และหมอปลามือปราบสัมภเวษี
ลงพื้นที่ไปที่บ้านของลุงคูณฮะไปหาหน่อยไปหาลุงคูณหน่อย
อยู่ที่บ้านพักในอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจินบุรีก็นี่แหละครับ
เปิดไปนี่เปิดประตูเจอลุงคูณกำลังนอนอยู่ด้านใน
ลุกขึ้นมาคุยกันหน่อยวันนี้หมอปลามาช่วยนะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมลูกคูณลุกขึ้นมานี่
ครึ่งหลับครึ่งตื่นก็เหมือนกับไปปลุกแกเนาะ

เพราะลักษณะแกหลับตานะดูให้ดีนะ

คนเนี่ยนะญาติเนี่ยนะต้องมาช่วยพยุงช่วยลุกขึ้นมาแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ลุกออกมาเนี่ยยังไม่ยอมลืมตาเลย
ค่อยเดินค่อยเดินอย่างระมัดระวัง

ไม่ค่อยพูดตรงไม่ค่อยรู้สติ

หมอปลาเองก็บอกว่าอ้าวลุงคูณค่อยเดินค่อยเดิน
มามาหาหมอปลาด้านนอกนี้หมอปลารออยู่
มาคราวนี้จะมาช่วยนะครับ
ในเมื่อมาแล้วเนี่ยยังคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
สิ่งหนึ่งที่หมอปลาเหมือนกับว่าพยายามเรียกสติของลุงคูณให้ได้คือ

ลุงคูณ ลืมตาขึ้นมา ลืมตาก่อน

ใช่มองให้เห็นคุยกันให้รู้เรื่อง
เพราะตอนที่คุยเนี่ยลูกคุณแกยังพูดแบบ
ใครมาใครมา ยังไม่รู้เลย ยังไม่เห็น
ก็ลุงลืมตาก่อนจะได้เห็น นั่นแหละ

นี่เริ่มจะคุยรู้เรื่องเริ่มจะมีสตินะ
ก็พูดคุยเรื่องราวก่อนว่าลุงคูณไปเจอกับอะไรมาบ้าง
ลุงคูณบอกว่าหลักเลยที่ลุงคูณเป็นอย่างนี้เพราะว่า
กระบะกลับมาจากการขายของ ขายลูกชิ้นในช่วงกลางคืนแล้วไปเจอสัมภเวสีหญิงแก่ชราสองตนมาเรียกโบกหน้ารถเลยบอก ช่วยพาไปด้วยขอติดรถไปด้วยหน่อยรักเขา อยู่ไหมอะตอนนี้
ตัวแกด้วยความไม่รู้ว่านั่นผีหรือว่าคน
แกก็ปล่อยให้ผู้หญิงคนนั้นขึ้นมาสองคน
ก็เลยกลายเป็นอย่างนี้ไปเลย อะ อ๋อเหรอ
ไอ้จุดนี้ที่หมอปลาเดินเข้าไปคืออะไร
นี่คือจุดแรกที่ก่อนหน้าหมอปลามามีหมอผีมาทำพิธีให้
แล้วชี้ไปที่โกรธที่เก็บอัฐิเท่ากระดูกนั่นน่ะ

แล้วหมอผีก่อนหน้านี้บอกว่านี่แหละคือสาเหตุ

สัมผัสว่ามีวิญญาณสัมภเวษีหรือไม่

แสดงว่าตรงนี้หมอปลาฟันทงไม่มีอะไร

พอเดินรอบบ้านเฮ้ยรู้เรื่อง

หมอปลาบอกนี่แหละคือต้นอับประมงคล
และถ้าเกิดว่ามันทำมุมกับแสงแดด
เงาของมันตกมาทับที่บ้านมองว่าเป็นอับประมงคล

เออแล้วเนี่ยคือรถของลุงคูณที่ลุงคูณเล่าให้ฟัง

ที่เขาบอกว่าเหมือนเป็นผู้หญิง

รถคันนี้แหละที่ลุงคูณแกใช้ขับไปขับมาเพื่อทำมาประกอบอาชีพ
แล้วบอกหน่อยสิว่าไปไปรับไปส่งอะไรตรงไหนยังไง

ไปในจุดที่ลุงคูณเนี่ยขับไปส่งผู้หญิงที่ว่าเป็นวิญญาณแก่สองคน
ที่บริเวณตีนสะพานตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ
มาส่งเอาไว้ที่บริเวณสะพานตรงนี้
นี่ลุงคูณก็ชี้ให้ดูเลย
เนี่ยหมอปลาผมพาผู้หญิงมาส่งตรงนี้นี่แหละที่เป็นวิญญาณนี่แหละ
แล้วสุดท้ายอาการก็เป็นแบบนั้นเลย
หมอปลาบอกเอางี้ เดินสัมผัสรอบสะพานแล้ว เอายังไง
ไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยแต่เพื่อความสบายใจนะ
เดี๋ยวหมอปลาจะทำพิธี ไล่วิญญาณไล่ สัมภเวสีที่มารังควานลุงคูณ
เขาทำยังไง อะงั้นไปดูภาพเหตุการณ์นี้หน่อยครับ ยังไงคะ
คุณลองเล่ามันเป็นไงวันนั้นมันส่งเขาลงตรงนี้เหรอ

แล้วแล้วเท้าเขาเขาเขาติดพื้นไหมหรือว่าเท้าลอยเราไม่รู้
โอ้ว่าเห็นเห็นแต่เขายางมากแล้วเขาก็ไปเลย

มาเดี๋ยวผมปัดให้ผีออกนี่เลยให้ให้ลุงสบายใจ
นะถ้าผีอีแก่สองตัวนั้นมีจริงหรือไม่มีจริงผมไม่รู้นะ
แต่ผมทำให้ลุงสบายใจปัดให้ดูตรงนี้เลย
ลุงคูณผมกระตุ้นนะเจ็บนิดหนึ่งนะ ก้มๆอะ
อีผีถ้ามีมึงออกไปเนี่ยแต่กูสัมผัสมึงไม่ได้
บับบับบับไล่วิญญาณวิญญาณนี้ออกเลย

หลุดออกไปแล้วหมอปลาตบแรงมาก

ลุงคูณบอกยังไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่งั้นกลับไป

ต้นมะพร้าว เออไอ้ต้นมะพร้าวที่บอกว่าเป็นต้นเหตุเป็นสาเหตุที่แบบว่าอัปมงคลไม่ดีนั่นน่ะ โค่นทิ้งเลย อะไหนๆมันก็ตายไปแล้วก็ตัดทิ้งซะ เอออะเนี่ยรวมด้วย ช่วยกันตัดและยังมีอีกหลายต้นล้อ

คืออย่างนี้คุณผู้ชมถ้าความสบายใจตัดต้นไม้นี้แล้ว
มันไม่ไปทำให้ใครเขาเดือดร้อนก็ทำไปเถอะ
แล้วถ้ามันเป็นต้นที่มันตายแล้วอะเนาะ มันก็ ตัดทิ้งได้เออก็ไม่ ได้ว่าอะไรกัน
ชาวบ้านในระแวกนั้นเขาจะได้สบายใจกันด้วย เพื่อความสบายใจ
ทั้งหมดทั้งมวลเมื่อทำพิธีเสร็จเรียบร้อย

พูดคุยกับนักข่าวหน่อยว่าทั้งหมดทั้งมวลทำไป
เพื่อความสบายใจของทั้งลุงคูณแล้วก็คนในหมู่บ้านนะ
ว่าไล่ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปแล้ว
แต่เอาจริงหมอปลาลงพื้นที่คราวนี้ก็ไม่ได้สัมผัสถึงวิญญาณอะไรหรอกครับ
แล้วหมอปลาบอกว่าเห็นอาการลุงคูณแล้วก็สงสาร
มอบเงินไปอีก สองพัน บาท เพื่อเอาไว้เป็นทุนต่อชีวิต

แต่อย่างที่เราเคยเล่าข่าวกันไปก่อนหน้านี้มันมีข้อมูลอย่างหนึ่ง
อันนี้เป็นเรื่องของสภาพจิตใจล้วนเลยนะ
เพราะลุงคูณแกเคยเล่าให้ฟังให้กับคนในหมู่บ้านฟังว่า
แกเนี่ยเอาจริงก็มีปัญหาเรื่องของสภาพจิตด้วย
เพราะภรรยา ภรรยาของลุงคูณเนี่ยทิ้งไปแล้ว เลิกลากันไปแล้ว อืมอืม ค่ะ
แล้วอันนี้ข้อความจากข้อมูลจากลุงคูณเองนะอ่า
ลุงคูณบอกว่า ภรรยาที่ทิ้งเขาไปเนี่ยเอาเงินของลุงคูณไปด้วย

เงินแบบว่าประกันสังคมที่แกออกจากงานได้เงินไปจำนวนนึงหลายหมื่นบาทอยู่
ก็น่าจะเหมือนแบบว่าเสียอกเสียใจจากการที่เคยโดนหลอกไปด้วย
จะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเพื่อความสบายใจผมแนะนำญาติอย่างนี้
หมอปลามาจัดการเรื่องของสัมภเวสีที่เป็นว่าจะมารบกวน รังควาน ที่คิดว่าเป็นส
ไล่ไปแล้วนะต่อจากนี้พาลุงคูณไปหาหมอก็น่าจะดี
เอาไปพบจิตแพทย์ก็ได้นะจะได้ตรวจร่างกายด้วยตรวจสภาพจิตใจด้วยเนาะ